มีผู้ชายคนหนึ่งต้องการจะไปทำแผล

มีการตบหน้าพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินด้วย

ไม่เป็นหมอกับคนไข้
คิวถึงเช็คไม่ได้เหรอ เฮ้ย มือไม้ มึง

ถ้าสมมุติเกิดคนเจ็บไม่ได้เป็นอะไรมาก

นะฮะเอาไล่ฟังแบบนี้คลิปที่คุณผู้ชมดูเนี่ยความยาวสักประมาณสามสิบวินาที
เป็นวินาทีชุลมุนหน้าห้องฉุกเฉิน
ผู้ชายในคลิปเนี่ยที่เราขออนุญาตเบอร์ใบหน้าไว้
ไปทำร้ายร่างกายพยาบาลในห้องฉุกเฉิน

เหตุการณ์มันเกิดสี่มิถุนายนเมื่อสองวันก่อน
พยาบาลของโรงพยาบาลปลวกแดงที่มรยองถูกคนไข้เป็นผู้ชายทำร้ายร่างกาย
บเข้าไปที่หน้านะเหตุการณ์มันเกิดที่ห้องฉุกเฉินเลย
สาเหตุเพราะอะไรเพราะคนเจ็บเนี่ยเดินเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
เพื่อต้องการจะให้พยาบาลทำแผลให้แต่พยาบาลแจ้งบอกว่า
คุณคะคุณไปทำบัตรก่อนนะตามขั้นตอนที่มันถูกต้องไปตรวจสอบดูซิ
มันเป็นยังไงมีประวัติไหมแพ้ยาไหมก็ว่ากันไป
ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจเอาก็เจ็บมาก็ทำแผลให้ก่อนสิ
อะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยก่อเหตุทะเลาะกันตบหน้าขึ้นมา
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปโอ้โหก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แต่แต่ครั้งนี้ความเห็นคนในเน็ตมันเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายแรกมองว่าคนไข้ก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนสิ
พอเจ้าหน้าที่ให้ไปติดต่อเวทระเบียนคุณก็ต้องไปสิ
เช็คประวัติดูก่อนเผื่อมีการแพ้ยาหรือมีโรคประจำตัว
ก็ควรทำตามเพราะว่าเป็นประโยชน์กับคนไข้เอง
ขนาดโรงพยาบาลเอกชนก็ยังต้องให้คนไข้ไปติดต่อเวทระเบียนก่อนเหมือนกัน
ไม่ผิดอะไรแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่า
เขาเป็นกลุ่มคนไข้ที่เคยไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้
ทำนองแบบว่าเขาเคยไปเฝ้าญาติที่โรงพยาบาลครั้งหนึ่ง
เห็นอุปกรณ์ในโรงพยาบาลมันไม่พอเลย
คนไข้กว่าสิบคนสิบเตียงอาการหนักทั้งนั้นเลย
พยาบาลมีแค่หนึ่งคนสองคนก็ทำให้มันกระทบกับการทำงาน
ในการบริการคนไข้มันไม่เพียงพอ
อีกคนก็บอกว่าโรงพยาบาลนี้มีประเด็นทุกเดือน
เพราะพื้นที่นี้มีคนไปอยู่กันเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดเลย
แต่โรงพยาบาลมีพื้นที่และบุคลากรเท่าเดิมมันก็ไม่พอไง
แต่ละวันมันเกิดเหตุขึ้นมาเยอะอุบัติเหตุก็มีเยอะ

ถ้าแผลนิดเดียวก็ควรจะรอหน่อยละกัน

อ้าวก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขไปดูซิ
ถ้ามันไม่พอจริงก็เพิ่มเติมตรงไหนก็ควรจะเพิ่มเข้าไปนะครับ